ไม่สามารถก้าวข้ามความผิดหวังไปได้
ว่ากันไปอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ลืม
แต่บางคนที่เขาได้โชคได้ลาบ

ต้องไปแก้บนสิเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปบนบานสารเก่ากันเอาไว้อะเนาะ
ซึ่งมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายในการแก้บน
แก้บนธรรมดาโลกไม่จำ
อยากให้โลกจำต้องไปดูนี่เลย
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการแก้บน
ที่เชื่อว่าเห็นแล้วจะต้องแปลกตาและแปลกใจแน่นอน
เพราะแต่ละอย่างที่เรานำมาฝากนั้น
เป็นความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคลจริงค่ะ
เริ่มกันที่การแก้บนด้วยการโยนพวงมาลัยขึ้นต้นไม้
โยนยิงสูงยิงเห็ง
ไปกันที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เต็งงาม
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองมะมง
อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาธ
ชาวบ้านในระแวกนั้นเล่าให้ฟังว่า
สารเจ้าพ่อเจ้าแม่เต็งงามเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนในพื้นที่มาช้านานค่ะ
ผู้ที่ต้องการสิ่งใดก็จะมาอธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
ที่ผ่านมาก็มีทั้งที่มาขอเรื่องของธุรกิจเรื่องการเรียนหรือของาน
ซึ่งก็สำเร็จสมหวังกันแทบทุกราย
จึงทำให้มีผู้ที่มาแก้บนถวายพวงมาลัยหลากสีกันมากมายค่ะ
ด้วยการโยนขึ้นให้ไปเกี่ยวไว้บนกิ่งไม้
ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่ายิ่งโยนไปเกี่ยวบนกิ่งที่สูงมากเท่าไหร่
ก็จะยิ่งทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมากเท่านั้น
ต่อกันที่การแก้บนด้วยพัดลม
ที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
บรรยากาศภายในวัดจะเห็นชาวบ้านพากันนำพัดลม
มาแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
หลังจากขอพรขอโชคลาภแล้วสมหวังได้ตามคำอธิษฐานค่ะ
หลวงปู่ดูสิตเผยว่าหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าองค์นี้
เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูงเก้าศอก
ซึ่งโยมันดาอุปถัมภ์ของหลวงปู่นำมาถวายและสร้างวิหารไว้ในวัด
มาวันหนึ่งได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่มากราบไหว้
และบอกกับหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าว่า
ชีวิตร้อนรุ่มร้อนรนมีแต่ปัญหาขอให้ผ่านช่วงที่วุ่นวายนี้ไปได้
หมดหนี้หมดสินมีโชคมีลาบ
และถ้าได้สำเร็จดังหวังก็จะนำพัดลมมาถวาย
จนกระทั่งลูกศิษย์ได้พรสำเร็จสมปรารถนาค่ะ
จึงได้นำพัดลมมาแก้บนสี่ตัว

ข่าวจึงเดินทางมากราบไหว้ขอพรและแก้บนด้วยพัดลมตามกันมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ไปต่อกันที่การแก้บนด้วยหุ่นยนต์ขนาดยักษ์
ที่วัดป่าคำหัวช้างบ้านมิตรภาพตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ที่นี่มีสารเจ้าปู่คำหัวช้าง
ที่ประชาชนให้ความเคารพสัทธาเป็นจำนวนมาก
เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของสารเจ้าปู่คำหัวช้าง
โดยเห็นได้จากบริเวณรอบศาล
จะมีรูปปั้นสัตว์หลากหลายรูปแบบและก็หลากหลายขนาดค่ะ
แต่ที่ทำให้สะดุดตาเห็น
จะเป็นหุ่นยนต์ทรานฟอร์เมอร์ที่มีความสูงกว่า สี่ เมตร
ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดคำหัวช้าง
ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่มีคนนำมาแก้บน
หลังจากที่สมหวังจากการขอพร
มูลค่าของหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ
มีราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน บาท
ปัจจุบันทางวัดไม่ได้มีหุ่นยนต์แค่ตัวเดียวนะคะ
ยังมีหุ่นยักษ์เขียวและซูเปอร์แมนอีกด้วย
และสุดท้ายขอบอกว่าเป็นการแก้บนที่เลอค่าสุด
กับการแก้บนด้วยโรงศพทองคำ
ไปกันที่วัดน้องทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
มีเจ้าของที่ดินรายหนึ่งนำลงศพไม้สักทองลงรักปิดทองคำแท้
มูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น บาทมาถวายวัด
พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดน้องทองเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้มีโยมท่านหนึ่งเดินทางมาหาที่วัด
และบอกว่ามีปัญหาทางการเงินอยากจะขายที่ดินสิบไร่ให้ได้
ประกาศขายที่ดินมาเป็นสิบปีแล้วก็ขายไม่ได้สักที
เจ้าอาวาสจึงแนะนำให้ไปขอพรพระศรีวลีองค์ทอง
ขอให้ประสบความสำเร็จสามารถขายที่ดินได้
และหากประสบความสำเร็จขายที่ดิน สิบ ไร่ ในมูลค่า สิบหก ล้านบาทได้
ก็ให้มาแก้บนด้วยการนำโลงทองมาถวายวัด
จากนั้นโยมเจ้าของที่ดินก็หายไปหลายเดือน
แล้วก็กลับมาอีกครั้งพร้อมด้วยลงไม้สักทอง
ฉลุลวดลายวิจิตรลงรักปิดทองด้วยแผ่นทองคำแท้
ตามที่ได้คุยกับเจ้าอาวาสไว้
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาให้แก่ญาติโยมที่รู้ข่าว
จากนั้นก็มีเหล่าญาติโยมแวะเวียนมาชมโลงทองคำที่วัดเสมอค่ะ หลากหลายเรื่องราวกับ การแก้บนสุดแปลก มันแปลกจริงๆ นะ แล้วต้องเล่าแบบนี้ ค่ะ อ๋อแปลก จริงนะ ค่ะ

บอกคุณชนะช่วยประชาสัมพันธ์ญาติโยมที
นั่นก็คือทางเจ้าวาดวัดป่าคำหัวช้าง
ช่วยบอกเลยนะบอกว่าช่วงนี้พอแล้วนะ
ไม่ต้องเอามาแล้วหุ่นทรานฟอร์เมอร์

ใช่ โอ้โหเต็มไปหมดอย่างกับสนามเด็กเล่น
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องมาแก้บนด้วยหุ่นยนต์แล้วนะคะ
ใครจะบนบานสารกล่าววิธีอื่นก็ว่ากันไป